ก็เลยต้องเก็บข้าวของสมบัติต่างเข้าไปในบ้านเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะ
แต่ขนาดว่าเก็บในบ้านแล้วนะคุณผู้ชมเชื่อไหม
ยังมีเหตุการณ์ที่ขโมยมาขโมยไปได้อีกค่ะ
คุณผู้ชมคะไม่ต้องงงค่ะนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นสองครั้งสองเวลา
จากบุคคลที่ก่อเหตุสองคนอ้าวคนแรกชายเสื้อเหลืองเดินมานึกว่าเป็นคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ไม่ใช่นะเป็นคนอื่นที่มา
เปลี่ยนรองเท้าแล้วเดินออกไปอีกคนนึงหนุ่มนี้มาตอนกลางคืน นะคะ อืม
มาเปลี่ยนรองเท้าเหมือนมาเลือกอะไรยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ

โอเคโอเคเอาเปลี่ยนคู่หน่อยแล้วกัน
เออมันครับครับเอาขอใหญ่กว่านี้นิดนึงเอออันนี้ใช้ได้สวยด้วยป้าย

อ้าวคุณ มันอย่างนี้ได้ยังไงนะงงกันสิคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนพระยาสัจจาตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
เนี่ยค่ะนี่พิกัดจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้แหละ
ถามว่าเป็นผู้เสียหายนี่คือใคร
นางสาวพิษสุพังมีสินค่ะพี่เสื้อสีน้ำตาน้ำตาลเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าของร้านอีกคนนึงที่อยู่ใกล้กันคือน้องเฟิร์ส
เป็นพนักงานของร้านเล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่ารองเท้าที่หน้าร้านเนี่ยนะตอนนี้มีอยู่ห้าคู่
หายไปแล้วเหมือนกันทั้งหมดนะ
คือสามคู่แรกเนี่ยเป็นรองเท้าที่มีราคาระดับหนึ่ง

ส่วนอีกสองคู่นั้นเป็นรองเท้าทั่วไป

ก็เลยอยากจะฝากบอกผู้ก่อเหตุตรงนี้เถอะว่า
จริงแล้วรองเท้าทั้งสองเนี่ยนะคะ
ทางร้านเนี่ยเขาต้องใช้อยู่เป็นประจำ
แล้วก็เขียนโน้ตบอกสื่อสารบอกด้วยนะว่า
ถ้าจะเอามาคืนเนี่ยบอกว่าเอามาคืนให้เราหน่อยนะคะ
แล้วเหมือนเขียนประชดเอาไว้นะว่ารองเท้าปันสุก

เปรียบเหมือนกับตู้ปันสุกที่เราทำกันทุกวันทุกวันก็ได้อย่างนั้น
เหมือนกับมาเปลี่ยนมาอะไรไปได้แต่จริงประชดนะ

แล้วร้านนวดร้านบริการแบบนี้
เขาก็ต้องเอารองเท้าไว้หน้าหน้าร้านถูกไหม
อาจจะไม่ได้เก็บเข้าไปในร้านเสมอไปอย่างนี้ค่ะ

นวดร้านสปาตอนนี้ก็เปิดไม่ได้อีกต่างหาก
มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซ้อนมันก็เจ็บปวดคุณผู้ชม
ก็ได้แค่เตือนกันแหละนะคะว่าถ้าทรัพย์สมบัติของเรา

แล้วก็เตือนคนที่จะเกาะเหตุด้วยว่ามันก็เดือดร้อน
คนที่เขาได้รับความผลกระทบนะคะ
อย่าไปทำเลยดีกว่าบางทีโดนคดีอีกโดนตำรวจอีกมันไม่คุ้มกัน
ใช่เหมือนจะเป็นรองเท้าแบบราคาไม่ได้แพงอะไรมาก
แต่ว่าถ้าเกิดโดนแจ้งความว่าคุณขโมยของยังไงก็มีความผิดเหมือนกันนะคะ